เหตุการณ์นี้เฮเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ลั่นรับโชคเฮลาโลครับ
ตามรถกระบะคันหนึ่งคุณขวัญคุณผู้ชม
ขับชนมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่หน้าชายหาดอ่าวนางที่กระบี่
แล้วลากมอเตอร์ไซค์ไปด้วยเนี่ยถลายไปกับถนนเนี่ย

คนขี่มอเตอร์ไซค์จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย

กระบะขับไปแล้วมีมอเตอร์ไซค์ลากถลายตามครูดไปกับพื้น
จนเกิดประกายไฟวิบวับวิบวับเมื่อกี้นี้ฮะ
แล้วคนกระบะคนขับกระบะไม่รู้เรื่องเหรอคะคุณ
แล้วลากไปไกลยี่สิบกิโลเมตร
มันไกลมากนะยี่สิบกิโลเนี่ย
คนเป็นห่วงว่าแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นตายร้ายดียังไงบ้างเนี่ย
คือก่อนหน้านั้นนะครับรถกระบะคันดังกล่าว

ตั้งแต่บริเวณหน้าชายหาดอ่าวนางที่ตัวเมืองกระบี่
แล้วไปจนมุมไปจอดรถอยู่ในเขตตำรวจตระเวนชายแดน สี่สอง
ค่ายต่อชดสี่สองหกถนนเพชรเกษมขาออกครับ
ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร
ตำรวจก็ไปคุมตัวเอาไว้ได้นี่คือกระบะและมอเตอร์ไซค์คุณดูครับ

เละเลยฮะ ยางล้อด้านหน้าของกระบะแตกนะครับ
ว้าย เนี่ยฮะแล้วดูโอ้โห คุณคิงคุณอย่าบอกนะ คนขี่มอ
เตอร์ไซค์ไม่เป็นอะไรมาก สภาพเขาแบบนั้นน่ะ ก็นั่นน่ะสิเดี๋ยวพาไปหาคำตอบ เฮ้ย ทำไมอะ
แต่ว่าในส่วนของกระบะเองเนี่ยกระจกฝั่งผู้นั่ง
คนที่เป็นผู้โดยสารแตกนะฮะร้าวด้วย
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับสุดท้ายพอกระบะจอด
ก็ไปเจอตัวผู้หญิงชื่อว่าคุณสุกัญญาอายุ ยี่สิบ
แล้วก็มีผู้ชายชื่อว่านายสรศักดิ์
นั่งมากับกระบะรอพบกับตำรวจ
แต่คนขับกระบะที่ชื่อว่าในกอล์ฟอายุเพียงแค่ สิบแปด
แล้วเป็นแฟนหนุ่มของคุณสุกัญญาหลบหนีไปฮะ
คุณสุกัญญาก็เลยเล่าให้ฟังว่าปมเหตุน่าจะมาจากความหึงหวง
ทะเลาะกันตั้งแต่ที่ผับครับบริเวณพื้นที่อ่าวนางนั่นแหละ
ก็จะต้องต้อนรับลูกค้านะเวลา เข้า มาเที่ยวเนี่ย อา ๆ ๆ เข้าใจค่
เช่นเดียวกันครับตัวของในกอล์ฟแฟนนุ่มของคุณสุกัญญา
แล้วเพื่อนก็คือนายสรศักดิ์ก็ไปนั่งดื่มกินที่ร้าน

ปรากฏว่าคู่กรณีครับก็คือฝั่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ชื่อว่านายอารัฐอายุสิบแปดมากับเพื่อนอีกสองคน
มาที่ร้านที่คุณสุกัญญาทำงานอยู่เป็น พี อาร์

เธอก็ไปต้อนรับฝั่งของคุณอารัฐ
ปรากฏว่านายอารัฐส่งเหล้าให้เธอดื่ม
แฟนนุ่มของเธอคือในกอล์ฟเนี่ยเห็นปั๊บ

หวงครับก็เลยกลายมีเรื่องราวชกต่อยกัน
บริเวณหน้าร้านแล้วกาดของร้านมาช่วยห้าม

ในฝั่งของในกอล์ฟที่ขับกระบะเนี่ยนะครับ

นายอารัฐขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้า
แล้วเขาเบรกไม่ทันก็เลยชนเข้าอย่างจัง

ไม่กล้าจอดเพราะกลัวถูกรุมทำร้าย

เห็นรถขับขี่ไล่ตามกันมาเป็นสิบคันฮะ

แต่เขาอาจจะคิดว่าสงสัยจะต้องโดนรุมแน่เลย

และระหว่างนั้นมีคนคว่างปลาสิ่งของ
ใส่กระจกหน้ารถเขาจนแตกด้วย
แล้วก็ไปจอดอยู่ในค่ายต่อชดสี่สอง
นี่คือในข้อมูลฝั่งของคนขับกระบะ

แต่ตัวในกอล์ฟยังไม่เจอนะครับเพราะว่าหนีไป

นี่นะฮะโอ้โหรอดตายราวปฏิหารเนี่ยครับ
เขาบอกว่าพอถูกชนแล้วเนี่ยนะฮะ
กระบะก็ลากมอเตอร์ไซค์ของเขาไปไกลมากเลย
มีเพื่อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ ห้าถึงหก คัน

ขับไล่ตามเพื่อต้องการให้กระบะหยุดรถ

ไม่พอใจที่เขาไปยื่นเหล้าให้กับแฟนสาวดื่มใช่ไหม

คนที่เปิดฉากก่อนก็คือฝั่งของในกอล์ฟนั่นแหละ

แล้วมันก็ลามมาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุข้างนอก
ตำรวจจะเชิญตัวทั้งสองฝ่ายไปสอบปากคำ
แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย

เพราะตอนนี้ยังคงตามตัวของในกอล์ฟอายุสิบแปดอยู่นะฮะ